ส่วนเรื่องราวการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเบนท์เรสซิ่ง
ซึ่งเป็นสามีของดาราสาวแพทย์นับประพานะคะ
ตำรวจมีข้อสงสัยเงินจำนวนหนึ่งเงินก้อนหนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
ซึ่งเป็นการโอนให้กับคุณแพทย์นับประพา
คุณแพทย์ออกมายอมรับแล้วนะก่อนหน้านี้บอกว่าสามีโอนให้จริงนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะได้ส่งทนายความนะคะ
นำเงินจำนวนนี้ไปมอบให้กับตำรวจปราบปรามยาเสพติดตรวจสอบต่อไปค่ะครับ
พลตำรวจตรีชาตรีภัยสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
บอกว่าทนายความของนางสาวแพทย์นับประพาตันตระกูล
ภรรยาของนายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือว่าเบนท์เรซิ่ง
ผู้ต้องหาร่วมกันฟอกเงินกับผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
ได้นำเงินจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท
มามอบให้กับพนักงานสอบสวนของตำรวจปสตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
เงินดังกล่าวเป็นเงินที่ตำรวจพบว่าได้รับโอนมาจากสามีค่ะ
แล้วก็ยังคงเหลืออยู่ในบัญชีที่ก่อนหน้านี้นางสาวแพทย์นับประพาได้มาชี้แจงกับพนักงานสอบสวน
และบอกว่าพร้อมที่จะให้ตำรวจนั้นตรวจยึดไว้ตรวจสอบว่าเป็นเงินที่ได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่
ก่อนหน้านี้ช่วงแรกเลยคุณแพทย์นับประพาบอกว่าได้มาจากการทำงาน

หลังจากนั้นนะคะไม่กี่วันผ่านมาก็บอกว่ายอมรับว่าสามีโอนให้จริงสำหรับเงินก้อนนี้

ซึ่งหลังจากรับมอบเงินแล้วได้ส่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าปปศไปตรวจสอบแล้วก็จัดให้อยู่ในบัญชีทรัพย์สินของนายณัฐพลนาคคำ
และพอตรวจสอบบัญชีพบว่าในเบนซ์เรซซิ่งเนี่ยโอนเงินให้แพทณปภาจำนวนหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
แต่ว่าแพทย์นับประพาโอนกลับคืนไปให้สามีสี่แสนบาท
ซึ่งเจ้าหน้าที่ปปศอาจจะต้องเรียกนางสาวแพทย์นำปภามาชี้แจง
ถึงการโอนกลับไปกลับมานี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นฝากฝั่งของปปศ.
แต่ฝากฝั่งของพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าตำรวจปศจำเป็นต้องเรียกบอกว่าไม่จำเป็นนะคะ
ที่ต้องเรียกแพทย์มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วทางฝั่งตำรวจบอกว่าแบบนี้นะคะ
และตำรวจเชื่อว่าแพทย์น่าจะไม่เข้าข่ายความผิดร่วมกันฟอกเงิน
เนื่องจากเป็นเงินที่ได้รับจากสามีเป็นเงินที่ได้โดยการเสน่หา
ซึ่งต่างจากที่นายอัครกิจได้รับเงินจากบอยหน้าคำที่ไม่มีความเกี่ยวข้องเป็นญาติกันเลย
แต่ว่ามีการโอนเงินให้กันจึงถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฟอกเงินนะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าคดีนี้ด้วยนะคะเพราะว่าศาลจะเบิกตัวนายไซสนะแก้วพิมพา
ที่ถูกตำรวจไทยจับกุมได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ มาสอบคำให้การในข้อหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เก้านาฬิกาวันนี้ค่ะ